เอ้าไปดูกันอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นเรื่องที่สร้างรายได้เนอะ
เป็นเรื่องสร้างรายได้ให้กับชุมชน
สร้างได้ถึงหลักแสนเลยทีเดียว
มันไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูกันว่านี่คืออะไรนะคะ
ไปดูที่การร่มขิดจังหวัดยะโสธร
ที่นี่นะเขามีบรรดาชาวบ้านศรีฐาน
หรือว่ากลุ่มวิสาหกิจ
ชุมชนร่มขิดบ้านศรีฐานจังหวัดเยอะโสธร

คุณเห็นผ้าลายขิดที่เอามาทำเป็นหมอน
เอามาทำเป็นเบาะรองนั่งใช่ไหม

เพราะเรายังไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้เลย
กลายเป็นร่มลายขิดที่กำลังได้รับความนิยมนะคะ
ไม่ใช่แค่สีสันและลวดลายที่แปลกตาเท่านั้นนะ
แต่ความแข็งแรงทนทาน

ตอนนี้มีออเดอร์สั่งเข้ามาไม่ขาดสาย
สร้างรายได้เดือนละกว่าสามแสนบาทเลย

โดยประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนร่มขิดศรีฐาน
คือคุณพี่ชุติการชัยงามบอกว่า
บ้านศรีฐานนี้เป็นแหล่งผลิตหมอนขิด
ที่นอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเยอะโสธรอยู่แล้ว

เป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจขายหมอนขิดเหมือนกัน
ก็เลยมีการหาต่อยอดแนวคิดของสินค้า
เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผ้าขิด
ก็เลยเอาผ้าขีดนั่นมาเย็บติดกันเป็นร่มเพื่อใช้เอง

สนใจ บอกว่าอยากจะซื้อหาเป็นของฝากบ้างเหมือนกันอืม
ก็เลยเอาล่ะรวมกลุ่มกันขึ้นมาเป็นวิสาหกิจชุมชนร่มขิดบ้านศรีฐาน
ทำมากว่าสองปีแล้วนะคะคุณผู้ชม
คือธรรมดาแหละการทำธุรกิจอะไรก็ตามแรก
มันก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนักคือยอดซื้อไม่ค่อยมาก
แต่พอมีการประชาสัมพันธ์หรือมีคนเห็นมากขึ้นเนี่ย
ก็เลยเริ่มมีออเดอร์มากขึ้น
ทุกวันนี้คุณผู้ชมลูกค้าไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะคะ
ต่างประเทศก็สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะจนแทบจะผลิตไม่ทัน

ราคาต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆเพราะอยู่ที่คันละประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น
เทียบกับพี่เขาต้องใช้ทักษะใช้ความสามารถใช้เวลาในการทำต่อคันเนี่ยประมาณยี่สิบนาทีนะ
เป็นไอเดียดีค่ะที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นตัวอย่างแหละ
ของการนำสินค้าพื้นบ้านนำผ้าพื้นบ้าน
เอามาดัดแปลงมาต่อยอดให้เป็นสินค้าแตกต่างหลากหลายกันไป
แล้วก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มราคาสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว

คือเดี๋ยวนี้คนในชุมชนเขาก็มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ในชุมชน
ให้เป็นสินค้าโอท็อปเพิ่มมากขึ้นนี่คือปกติเราไม่เคยเห็นนะ
ร่มแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ถือเป็นไอเดียเก๋มาก
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ เยอะ มาก เป็นอย่าง ดี ใช่ค่ะ